ลีกกันบ้างนะครับซึ่งความเข้มข้นในช่วงออกสตาร์ท
แบงคอกยูเนเต็ดยังฟอร์มแรงต่อเนื่องครับ
เป็นเกมคู่ใหญ่นะครับในช่วงวันที่ผ่านมา

พบกับแชมป์เก่าเชียงรายยูเนเต็ดอันดับเจ็ด
นาทีสามสิบสี่นะครับศิวากรเตียตระกูล
เปิดลูกเต็มมุมให้กับบรินเนอร์อดิเก้ครับ

จากนาทีสามสิบเจ็ดวันไดลุยสครับเปิดฟรีคิกให้กับ
เดลทอมเบียยิงให้กับแบงคอกตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ
แต่สุดท้ายลูกนี้ก็ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นลูกล้ำหน้าครับ
และในช่วงครึ่งหลังนาทีแปดสิบสี่เกมมาเข้มข้นมาขาดตรงนี้นะครับ
จังหวะชุนละมุนนะครับฮาจิเมะโฮโซกายยิงอัดเข้าไปแข้งเทพ

ยังไม่พอครับนาทีแปดสิบแปดมาลอสครับแต่งบอลแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ
แล้วยืนยันให้เจ้าถิ่นนั้นได้ประตูนำสาม
ช่วงทดเจ็บนะครับแบงคอกได้ประตูปิดท้ายจากการยิงซ้ำของสรวัตรเดชมิตรครับ

หนึ่ง นะครับ สิบสอง คะแนนเต็มครับชนะรวด
จากสี่เกมแรกก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวส่วนเชียงรายเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับเก้ามีห้าคะแนนนะครับ
อีกคู่หนึ่งไปดูราชบุรีกันบ้างนะครับ ก็ชนะรวดมาสามนัดเหมือนกันนะครับ
ส้ม ได้เล่นในบ้านนะครับ
ช่วงกลางสัปดาห์ในชนะบุรีรัมย์ไป สี่สาม ทั้งที่โดนนำไป สองศูนย์ นะครับ

ราชมังกรเก็บ สิบสอง คะแนนเต็มเหมือนกันจาก สี่ เกมแรกเท่ากับแบงคอกเนี่ยแหละครับ

แบงคอกบวกเจ็ดราชบุรีบวกห้าก็รั้งที่สอง
ส่วนโคราชนะครับมีสามแต้มเท่าเดิมอยู่อันดับสิบสองครับ
ผลในอีกสองคู่ที่เหลือก็มีระยองนะครับแพ้สุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อหนึ่ง
แล้วก็ประจวบนะครับแพ้สุโขทัยไปสองต่อสามครับ
โปรแกรมวันนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับหกโมงเย็น
โปรลิสเทโรเจอกับสมุทรประการซิตี้นี่ก็น่าดูนะครับ
บุรีรามยูเนเต็ดเจอการท่าเรือแล้วก็เมืองทองเจอกับชนบุรีครับ